ศึกยอดมวยไทยรัฐ ต้องทำ ตาม คุณเอกชุมพรนะครับโอ้โหมีกัน ทุก สัปดาห์
ทุกวันเสาร์แต่ว่าเสาร์นี้น่าจับตามองเพราะว่ายอดมวยที่ถือว่าเป็นยอดมวยเงินแสน
ยอดมวยที่ดังมากแล้วก็โอกาสช่วงหลังไม่ค่อยต่อยไทย
จะชกที่เวทีมวยไทยรัฐเจอกับไข่วันเล็กต่อหลักสอง
ติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาดลุ้นกันถึงนับถึงน็อก
ด้วยความสามารถแล้วประสบการณ์ผมว่าน่าจะผ่านไปได้ครับ
ไฟต์นี้ผมซ้อมเต็มที่ครับ ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
เอาละครับดูรูปร่างเทียบสัดส่วนกันก่อนนะครับ
แล้วก็ช่วงแขนวัดได้ ยี่สิบแปดจุดห้า นิ้ว รอบอก สามสิบเจ็ด นิ้วครับ
ไปที่ฝั่งมุมน้ำเงินนะครับยี่สิบปีครับรายนี้ก็อ่อนแก่กว่ากันหกปีนะครับ
ช่วงแขน ยี่สิบเก้า นิ้ว แล้วก็รอบอกวัดได้ สามสิบแปด นิ้วครับ
เอาละครับไปดูที่ขวามือผมมุมแดงกันก่อนนะครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักนักชกจอมบูรายนี้นะครับ
ถือว่าเป็นนักชกที่บ้าดีเดือดมากๆนะครับ
เป็นนักชกที่มีเสน่ห์ครับเปิดเกมบู๊ตลอดห้ายกนะครับ
รายนี้นี่โอ้โหชกมานานแล้วนะครับสองสามร้อยไฟล์ครับ
เกียรติประวัติที่ยาวเหยียดเลยนะครับเป็นแชมป์มาหมดแล้ว
ทั้งเวทีมวยราชดำเนินลุมพินีรวมไปถึงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เป็นนักมวยถ้วยพระราชทานในปีห้าหกด้วย

ไฟล์นั้นเนี่ยต่อยที่เวทีมวยลุมพินีเจอกับพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นไฟล์ที่ติดตามมากๆนะครับ
เพราะว่าแลกกันกลางเวทีชนิดที่ว่าลืมตายนะครับ
แล้วก็ถือกันว่าไฟล์นั้นเป็นคู่มวยจอมดุเดือดในรอบ ยี่สิบ ปี
หลังจากไพโรจน์น้อยสอสยามชัยแล้วก็พงศิริพอร่วมฤดีเคยทำเอาไว้ด้วยนะครับ

ตำนานแห่งความบ้าดีเดือดแห่งความสนิทแล้วก็บู๊ล้างผลาญนะครับ
ไปดูที่ซ้ายมือผมกันบ้างครับมุมน้ำเงินไข่หวานเล็กต่อหลัก
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายต่อหลักสองกับคุณพรบางว่า
แล้วก็มีพี่อำนวยนะครับรวมไปถึงครูป๊อปเนี่ยดูแลการฟิตซ้อมอยู่ครับ
รายนี้เองก็เป็นมวยประเภทบูดุดันเหมือนกันนะครับ
หมัดศอกรุนแรงมากๆครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายนะครับ
อย่างที่เรียนไปเลยครับมวยคู่นี้ถ้าทรหด
แล้วก็สไตล์การชกบูดุดันเหมือนกันนะครับ
จะต่างกันแค่ว่าเรื่องของประสบการณ์มวยครับ
เก๋ากับสดส่วนพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้นี่ชอบใคร

เป็นมวยบูทรหดเตะเข่าปั้มตีรุนแรงมีฮึดตลอด
เที่ยวนี้ลดเกรดลงมามาเจอกับ ดาวรุ่งครับ

เป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงฟอร์มสดขึ้นมาครับ
แต่ชื่อชั้นกระดูกยังไปรองอยู่หลายขุมครับ
ผมมองไปที่ปากรณ์ครับจะชนะครับ
สุดท้ายจะออกมาลูกไหนนะครับ
ต้องติดตามพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
ชกเป็นคู่เอกนำรายการนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ